เจอย่าออกไป เจอย่าออกไปนะเจนะ เห็นไหมเขาชะงักแล้ว
เจถอย เจถอย ค่ะก่อนที่แฟน
จะเอาสังกะสีมาตีปิดอะ จริงๆแต่ ครับ
จะไปนั่งอยู่ตรงกระสอบนู่นตั้งกล้องแล้วจะถ่าย

จอดรถตรงนู้น ส่วนลูกชาย ครับ

ยืนเนี้ย ยืนแบบ แบบนี้เลย พอเข้าไป ครับ ครับ

จนถึงตรงนี้นะ แล้วก็ครับ แล้วเราไปหลบ
ช่วงเนี้ย โหนอยู่ข้างในอะโหนคืออยู่คือแม่